ไปที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยหน่อย
เพื่อนผมมีอาการหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก
ตำรวจกู้ภัยก็รีบมากันปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นตายไปแล้วอะค่ะ
แล้วสภาพนี่คือลักษณะเหมือนโดนรุมกระทืบ เป็นชายเร่ร่อนอาศัยอยู่ในบ้านร้างนะคะ
ที่ลำลูกกาปฐุมธานีตำรวจสพคูคศก็ลงพื้นที่
ลักษณะเป็นบ้านร้างครึ่งไม้ครึ่งปูนค่ะ ผู้ตายชื่อนายชัยยุทธวีระแสงอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ
สภาพคือสวมกางเกงขาสั้นสีดำตัวเดียวที่เบ้าตาเนี่ยเขียวช้ำทั้งสองข้างเลย
ลำคอหน้าอกลักษณะเหมือนถูกรุมกระทืบอะค่ะมีผู้ชายอีกคนไม่ทราบชื่อที่เป็นเพื่อนกัน
อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านร้างเนี้ยอยู่ด้วยแล้วก็เป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก กู้ชีพเทศบาลเมืองคูคตบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบปรากฏว่าตอนมาถึงเนี่ยเขาก็เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราทำไงต่อเบื้องต้นตอนนั้นมีสติอยู่ไหมคนป่วยเนี่ย ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้ว ใช่ไม่มีสัญญาณชีพแล้วก็เลยประสานร้อยเวรประสาน แล้วตอนมามาถึงปุ๊บพบผู้แจ้งไหม
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาล็อกประตูกระจกเอาไว้แล้วอะค่ะ

คือตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ผู้ตายอยู่ข้างในตอนนี้เขาล็อกไว้แล้วก็เลยเข้าไปดูไม่ได้นะคะ
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่คุณประพันธ์ค่ะเขาบอกว่า
ผู้ตายไม่ใช่คนในพื้นที่นะมีคนพาผู้ตายมาอยู่กับเพื่อนที่เนี่ยสองคน
ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องพามาอยู่ที่นี่แล้วพามาทำไมแล้วอยู่กันกี่วัน
ตอนเกิดเหตุก็ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรหรือว่าเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
คิดว่าอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันแล้วก็มีการรุมทำร้ายจนผู้ตายเนี่ย
ช้ำในตายนะคะก็อยากให้ตำรวจคลี่คลายคดีนี้หน่อย
เพราะถึงแม้ว่าแถวนี้จะมีบ้านร้างอยู่
แต่มันก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายแบบนี้ค่ะ
ก็คือมีคนพามาหนึ่งคนแล้วก็อยู่ที่นี่สองคน
ก็คือคนตายอยู่กับเพื่อนอีกคนนึง

แล้วตอนที่เกิดเหตุมีใครแถวนี้ได้ยินเสียงไหมอะ

ตรงนี้เคยมีเหตุแบบนี้มาก่อนไหมคะ

รู้ว่าผู้ตายเดินทางมาจากย่านนวรรณครนะคะ

จะเป็นฆาตกรรมรุมทำร้ายหรืออะไรยังไงเนี่ย
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบสวนค่ะ